ไปดูเรื่องของน้องเนยกันหน่อยนะคะเชื่อว่าหลายคนยังจำชื่อนี้ได้

ที่เข้าไปจะช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็ถูกยิงจากเหตุ
เป็นจุดหน้าห้าง ถูกต้องแล้วน้องเนยเองก็โดนยิง

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีรายงานออกมาว่า
เหมือนเรื่องของระบบประสาทน้องเนยทำงานดีขึ้น
ตอบสนองดีขึ้นแต่ว่าล่าสุดนะคะ
มีคนทักน้องเนยว่าดวงชะตาไม่ค่อยดีค่ะ
และคืนที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอก็ต้องนำน้องเนยเข้าผ่าตัดเร่งด่วนด้วย
เพราะว่าลำไส้ทะลุและยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา
มาดูอาการของน้องเนยกันหน่อยนะคะ
น้องเนยหรือว่านายธิรัติการนอบไทยวัยยี่สิบหกปี
หนุ่มบิ๊กไบท์พลเมืองดีที่บาดเจ็บจากเหตุกราดยิงที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่แปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
น้องเนี่ยยังคงรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีการไปทำบุญตามที่ต่างนะคะ
ล่าสุดเนี่ยไปทำบุญที่วัดบ้านไร่โคกสูงตำบลมะเกลือเก่า
ในอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยแหละค่ะนำ
พระพุทธรูปปางอุ้มบาทพระประจำวันพุธซึ่งก็เป็นวันเกิดของน้องเนย
แล้วก็มีชุดกีฬาอาหารคาวหวานไปถวายให้กับครูบาสมไพรวัน
เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่โคกสูง ได้กรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร
เพื่อขอให้น้องเนยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็หายเป็นปกติโดยเร็ว
จ่าสิบเอกวิศนุพงศ์นอบไทยคุณพ่อของน้องเนยบอกนะคะว่า
หลังจากที่น้องเนยถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ชาวบ้านมาทักเขาหลายคนเลยค่ะว่าดวงน้องเนยไม่ดีนะ
ก็เลยทำให้น้องเนยยังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
นครราชศรีมา คนหนึ่งคนสองทักก็ไม่เท่าไหร่
ก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยตัดสินใจนำพระประจำวันเกิดน้องเนยมาถวายพระ
หวังที่จะต่อชะตาชีวิตให้กับลูกชาย
เพราะว่าอาการของน้องเนยตอนนี้เนี่ยนะคะ

คุณหมอต้องนำตัวน้องเนยเข้าห้องผ่าตัดด่วน
เพราะลำไส้ทะลุมีเลือดออกจากช่องท้อง
คุณพ่อบอกโหไม่มีใครนอนหลับเลยคืนนั้นน่ะ

ทั้งบ้านเนี่ยโอ้ยลุกขึ้นมาสวดภาวนาสวดมนต์

ซึ่งเช้าวันนี้เองก็ยังคงต้องงดน้ำงดอาหารอยู่
แล้วก็ต้องใช้เครื่องหายใจช่วยอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ

คือไม่รู้ว่าผมมาตามแม่เฉยตามแม่ให้ทำอะไรก็ใช่
ห้ามแม่เขาทักให้ปู่กับย่า ให้ปู่กับย่าทำเราก็ แล้วแต่ให้ทำอะไรก็
ไส้ทะลุรีบเข้าห้องผ่าตัดด่วน คลอดเลยก็ไม่
นอนเหมือนกันว่านอนไม่หลับ กินยาก็ไปเยอะแล้วหลายชุดเลย แล้วเช้ามาก็เข้า ฟอกไตอีก ใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ ครับ
กลับมาใช้เครื่องช่วยหายใจงดน้ำงดอาหาร
ก็ทางครอบครัวก็บอกว่าหวังว่าน้องเนยจะอาการดีขึ้นแหละ
อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็จะทำหมดนะคะ
ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะคะ
ใครที่อยู่รอบข้างก็ฝากให้กำลังใจกันด้วย
คือเรื่องทางการแพทย์คือหมอเขาก็ต้องพยายามทำช่วยชีวิตเต็มที่อยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องของความไม่สบายใจเนี่ยก็ไปทำบุญก็ได้
จะได้สบายใจขึ้นก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะ